กับคู่จิ้นที่จิจะจริงเลยสำหรับคู่นี้ค่ะ

พี่โน่ชอบอำน้องนิชาค่ะ
งานนี้นะคะฝ่ายนิชาจะเอาคืนได้หรือเปล่า
น้ำตาลไอซ์อามีนาจะตั้งชื่ออะไรยังไงกัน
ไปฟังนิชาเมาส์มอยพี่โตโน่กันดีกว่าค่ะ

คิดว่าได้ได้มั้งน่าจะได้ค่ะ
ส่วนกวนสาวล่ะคะจะมีกิจกรรมร่วมกันไหมคะ

พยายามนัดกันอยู่ให้คิวตรงกัน

พักจะไปพักกันอะไรอย่างนี้พักผ่อนกัน

ผู้นำเทรนด์ป้ายก็คือป้าวาค่ะ

แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็เลยกลายเป็นป้าหมด

พี่โน่อย่าแกล้งน้องเขาแรงนะจ๊ะ
น้องแก๊งนี้เขาบอบบางเนาะ

เชียร์ให้แกล้งบ่อยเพราะมันน่ารักน่าหยิกนะ